บอกว่าที่ทำให้คนไทยและคนทั้งโลกเลยทีเดียวนะครับ
ที่บอกว่ามีแต่รอยยิ้มแล้วก็แสดงความยินดีกันทั่วหน้า

ถือว่าเป็นเรื่องที่ประทับใจ
แล้วก็คนให้ความสนใจและบอกว่ามีความสุขที่สุด

บอกว่าคนทำเสื้อผ้าที่จังหวัดเชียงราย
ที่จังหวัดระยอง
ทำเสื้อกีฬาบอกว่าจะทำเสื้อแจกทีมหมูป่าด้วยนะครับ
หลังจากออกจากถ้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่แหละครับครับ
นี่เขาก็มีการออกแบบกันหลายแบบนะ

ที่ติดอยู่ในถ้ำหลวงอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
ก็คือหนุ่มคนนี้ครับนายเดชาทองย้อย
ผลิตเสื้อกีฬาสำเร็จรูปในจังหวัดระยอง
ซึ่งติดตามข่าวและก่อติดปฏิบัติการร่วมค้นหามาโดยตลอด
โดยเขาได้ร่วมแสดงความยินดีและขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกคนครับ
ที่ได้ช่วยเหลือทีมหมูป่าออกจากถ้ำได้อย่างปลอดภัย
ทั้งยังขอสะดุดีวีรกรรมอันกล้าหารของจ่าเอกสมานกุนัน
อดีตหน่วยซิลที่สละชีวิตในภารกิจครั้งนี้
พร้อมกับขออนุญาตเจ้าของภาพ สิบสาม โฮป

นำภาพนี้ไปเป็นต้นแบบสกินเสื้อยืด สิบสาม ตัว
เพื่อส่งไปให้ทีมหมูป่าด้วยครับ
พอเวลาที่เราปลอดภัยแล้วเราก็จะขอมอบเสื้อนะครับจำนวน สิบสาม ตัว
จะส่งไปให้เป็นของที่ระลึกนะครับให้กับเจ้าหน้าที่
นะครับ และก็น้องๆนะครับ
แล้วก็ ทุกๆคนนะครับใน สิบสาม ตัวเนี่ยนะครับ ก็ขอสนับสนุนด้วยใจจริงครับผมขอบคุณครับ
ส่วนชาวบ้านในอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ
รวมถึงพ่อค้าแม่ค้าภายในตลาดโต้รุ่งร่วมจิต

ต่างก็เฝ้าติดตามข่าวการช่วยเหลือทีมหมูป่า
ผ่านทางจอโทรทัศน์และโทรศัพท์มือถือ
รวมทั้งสื่อต่างแทบจะตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยทีเดียว
ซึ่งเมื่อทราบข่าวว่าทีมหมูป่าคนสุดท้าย
ที่คาดว่าเป็นโค้ดเอกหรือว่านายเอกพลจันทวงศ์อายุ ยี่สิบห้า ปี
ออกมาจากถ้ำหลวงก็ถูกและถูกนำส่งโรงพยาบาล

ทุกคนต่างก็ส่งเสียงโอร้องแสดงความยินดี
พร้อมกล่าวขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกคนครับที่ร่วมแสดงร่วมแรงร่วมใจ
ทำภารกิจครั้งนี้จนประสบความสำเร็จ
ยังฝากกำลังใจไปยังโค้ดเอกและน้อง
โดยขอให้แข็งแรงและกลับมาดำเนินชีวิตได้ตาม

เช่นเดียวกับชาวบ้านในเขตเทศบาลนครนครสวรรค์
ที่พากันดีใจพร้อมทั้งมีสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส
ทั้งเจ้าหน้าที่บอกว่าดีใจที่เจ้าหน้าที่ช่วยเหลือทีมหมูป่า
มาสำเร็จและปลอดภัยทุกคนได้ติดตามข่าวสาร
ตั้งแต่รู้ว่าทีมหมูป่าติดอยู่ในถ้ำหลวง
กระทั่งออกมาจากถ้ำหลวงได้ครบทั้งสิบสามคน

ส่วนภายในวัดอรัญญิกาวาสเขตเทศบาลเมืองชนบุรี
พระครูสังครักษ์สุริยาพระลูกวัดก็เปิดเผยว่า
หลังจากเฝ้ารอคอยมานานกว่าครึ่งเดือน
ก็รู้สึกดีใจที่ทีมหมูป่าทุกคนรวมทั้งโค้ดนะครับ
ได้รับการช่วยเหลือและพาออกจากถ้ำหลวงได้อย่างปลอดภัย
พร้อมกล่าวขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายครับ

ที่เข้าร่วมภารกิจครั้งสำคัญนี้ด้วย
แม่ไปกันแบบว่าทั้งโลกเลยทีเดียวนะครับ ร่วม ยินดีแสดงความยินดีกันทั่วหน้าเลย ทีเดียว เออ ใช่ฮะครับอืมเป็นภารกิจที่คนทั่วโลกเขาจับตามองอยู่